ร้องถนนโลกพระจันทร์ใช่ไหม
โดนผู้นำด่าหยาบคาย

อันนี้ยังดีหน่อยแห้งนะ

อย่างที่ดอมบอกนี่จะตกหลุมตกบ่ออะไรไม่รู้ตัว
แห้งแบบนี้ถ้ารถล้มนะ

บ้านอังการบ้านอากลัว

ขวาวสินรินสุรินฮะ
ถนนเส้นนี้คุณผู้ชมครับเดิมลาดยาง

เป็นผิวยางแอดฟาล

ที่เคยลาดไว้อะโอ้โหสัญจร
ลำบากครับคุณผู้ชมครับสภาพถนนดังกล่าว

คนในพื้นที่ถามหาคนรับผิดชอบ
สภาพถนนเส้นบ้านอากลัวอังกัน

สภาพเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ทราบว่าผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ

คำหยาบคายนะครับ
โพสต์นะครับเปรียบเทียบคนโพสต์ว่า

เขาโพสต์คำว่าควาย
มีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุว่า

แต่โพสต์ว่าคนอื่นนะครับควายแปดฝูงยังมี
ยังมีความเป็นควายไม่เท่าพวกคุณเลยบางคำผมแก้ให้แล้วกันนะ
เรื่องถนนก็รู้ว่าคุยกันว่ายังไงแล้วระยะเวลาก็บอกถูก
เขาก็บอกอยู่ว่าทำสัญญาแล้วรอผู้รับเหมามาลงงาน
ลงวันไหนคุณก็รู้นะ คุณจะให้เขาเอาปืนไปจี้ผู้รับเหมา
มาทำให้บออ่านี่ครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ
เผยแพร่ออกไปก็โอ้ได้รับเสียงตำหนินะครับ
ชาวบ้านตำหนิโอ้ทำไมใช้คำว่านี้
ทำคำว่าควายเนี่ยนะฮะคนเหมือนกันนะครับ
สมกับเป็นผู้นำชุมชนเลยแล้วคนโพสต์นั้นน่ะ
โพสต์ข้อความนั้นก็ลบโพสต์ออกไปครับ ชาวบ้านในพื้นที่นี่ประมาณสองกิโลครับ
พี่รถไอติมนี่จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านะครับโอ้ย
พังมานานแล้วถนนไม่มีใครแก้ไขเลยแต่ละหลุม
เอานักข่าวดูเดี๋ยวเอาวัดให้ดูก็ได้เอาไม้บรรทัดมาเท่าไหร่

ครับผม อืมเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าฝนเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ยิ่งหน้าฝนยิ่งยิ่งยากเลยครับ
ขี่ลำบากขี่ไม่ได้เลย อยากให้เขามาดูแลมาแก้ไข ทำถนนให้มันดีกว่านี้หน่อยครับ โอ้โหดูดูดูข้างหลังน่ะไอ้หลุมข้างหลัง
มีทั้งความสูงและความยาวสูงถึงยี่สิบเซนก็มีโอ้โหถ้าลงไปนี่ปึ้งเลยนะ
ถ้ายาวเนี่ยนะโอ้มากกว่าสี่สิบเซนก็มี นั่นแหละครับนี่ครับโลกพระจันทร์ฮะโลกพระจันทร์ อ๋อก็คลึกคลึกคลึกคลึกไปตลอด